ทีนี้มาดูสถาบันการศึกษา
ที่เขาพอมีความรู้ความสามารถก็อยากจะช่วยเหลือค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเพราะว่าอาจารย์แล้วก็นักศึกษา
ของคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยนะคะ
เขาทำแบบนี้นี่คือข้าวเหนียวหมูย่างคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกด้วยนะเป็นข้าวเหนียวหมูย่างระบบสเตอริไลซ์

ใช่เกิดสมมุติคุณเก็บไว้นอกตู้เย็น

แจกให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่อุบลค่ะ
โดยเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
มันไม่ธรรมดาเลยนะคุณผู้ชมครับ
เรื่องนี้อาจารย์อัศวินอมรสิน
อาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีการอาหาร
โภชนศาสตร์คณะเทคโนโลยี
มหาวิทยาลัยมหาสารคามบอกว่า
อยากจะช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทธกภัย
ก็เลยคิดค้นผลิตเป็นข้าวเหนียวหมูย่างระบบสเตอริไลซ์หนึ่งหมื่น
ชุดภายใต้โครงการกล่องข้าวน้อยให้แม่นะคะ
ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิทานท้องถิ่นไง

เป็นบรรจุพันธุ์ขนาดเล็ก อัดแน่นแบบนี้ค่ะ

มีข้าวเหนียวหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมแล้วก็มีหมูย่างอีกห้าสิบกรัม
จะช่วยให้ผู้ประสบอุทธกภัยได้กินอิ่มนะคะ
สามารถกินได้เลยไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟไม่ต้องอะไร
แต่ว่าข้าวเหนียวมันอาจจะแข็งกว่าปกติหน่อยนึง

สมมุติต้องการให้มันอร่อยเนี่ยก็สามารถเอาไปต้ม
ไปต้ม สามถึงห้า นาที หรือเอาไปเวฟ หนึ่งถึงสอง นาทีได้

เพราะว่าถุงนี้ทนความร้อน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส
แต่เราเข้าใจถ้าเกิดว่าส่งไปถึงมือพี่น้องชาวอุบลแล้ว

ก็สามารถทานแบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ